วัวค่ะวัวแต่มันน่าสงสารนะ

ลงไปในบ่อลึกตั้งเจ็ดเมตร

จังหวะที่แบบเอาขึ้นมานี่ลุ้นมากนะ
สังกษีอยู่ที่ก้นบ่อด้วยเหรอคะ โอ้ยใช่ค่ะแล้วคุณผู้ชมดูนะคะ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยต้องช่วยกันทุกหน่วยงานมากันเยอะเลยทั้งหน่วยกู้ภัยร่วมกับตันยูจุดประจันตคาม
นายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลโพงามนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่อำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีค่ะ
บ่อนี้นะคะความลึกถึงเจ็ดเมตรปรากฏว่าพอได้รับแจ้งว่ามีวัวตกลงไปในบ่อโอ้โหเนี่ยเขาต้องใช้ไอ้เครื่องมือที่มันเป็นเหมือนเครื่องมือชักรอกอะคุณ
พยายามเนี่ยคือมีเจ้าหน้าที่ลงไปดูก่อนว่าจะต้องเอาไอ้ตัวเชือกไปมัดตัววัวขึ้นมาแล้วก็ค่อยๆดึงรอกแบบนี้ขึ้นมา
เพราะวัวไม่ใช่ตัวเล็กๆนะคะคุณดูตัวนะคะ แล้วกว่าจะขึ้นมาได้ทุลักทุเลที่สำคัญสภาพของเจ้าวัวตัวนี้นะคะ โอ้ตัวใหญ่เลย
ค่อนข้างอิดโรยแล้วก็อ่อนแรงแล้วก็เนี่ยก็ต้องมีการเอาน้ำเอาอะไรให้มันเนี่ยราดตัวมันด้วยก็ให้มันกิน
แล้วก็สักพักหนึ่งก็เห็นว่าอ่ามันก็เพิ่มจะเริ่มลุกขึ้นยืนได้ค่ะ
เจ้าหน้าที่นะคะอย่างที่บอกค่ะเข้าไปช่วยเหลือด้วยความทุลักทุเลสุดท้าย
ก็สร้างความโล่งใจให้กับชาวบ้านเพราะว่าเป็นห่วงมันไงกลัวมันเป็นอะไร
มันตกอยู่ในบ่อลึกตั้งเจ็ดเมตรนี่ยืนได้แล้วยืนได้แล้วนี่นี่โอ้ยปลอดแล้วลูก ครับ